ลอยอยู่กลางบึง ครั้นคนเอื้อมไม่ถึง มีฝูงผึ้งบินมา อืม อ่า
สูดลมหายใจให้เต็มปอดสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าโอ้โหสวยงามจริงทั้งสามท่าน
ช่วยดูหน่อยนี่ดอกบัวใช่ไหมฮะ ดอกบัว ใช่แล้วครับ
ดีแล้วที่คุณเห็นเป็นดอกบัวนะ เออ อ่าฮะ นี่วันนี้เนี่ยเห็นเขามีการแชร์กันเทคนิควิธีการขึ้นไปอยู่บนใบบัว
ก็พลาดท่าบ้างนะครับ ตกน้ำไป
เห็นวันนี้เนี่ยนะครับช่วงนี้ฝนตกน้อยน้ำไม่เชี่ยวกราก
เดี๋ยววันนี้มาสาธิตวิธีไปยืนบนใบบัวให้ดู
ดีฮะ แต่ก่อนอื่น ฮะ ผมเนี่ยประมาณ ห้าสิบ น้ำหนักเยอะไหม น้ำหนัก
คุณอริยาเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องถามตอนนี้
คือเขาบอกว่าใบบัวเนี้ย น้ำหนักอะมันรับน้ำหนักได้ถึงร้อยกิโล คือดิฉันลงได้อยู่แล้ว แต่ว่าจะต้อง ทรงตัวเออ นี่ อ๋อ ใช่ ฮะเออลงได้ลงได้พี่ทิศเป้ ฮะ สักสักสองใบน่าจะไหวนะ อ่านะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องมาดูก่อน พี่ สบาย
ว่าช่วงนี้เนี่ยน้ำท่าเป็นยังไงไม่ได้ยืนปุ๊บเนี่ยน้ำแรงมาก็ไม่ไหวเหมือนกัน
นะครับอันนี้คืออุปกรณ์อุปกรณ์ที่จะช่วยพยุงชีวิตเราไว้บนใบบัว
เป็นโฟมเหรอแต่ว่ายังไงเดี๋ยวมาเฉลย
แต่ก่อนอื่นไปเฉลยเรื่องของสภาพอากาศก่อน
เพราะว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
นะครับเพราะว่าลักษณะของฝนที่ตกในเมืองไทยของเราเนี่ยลดลงแล้วนะครับ
แต่ว่าฝนที่ตกหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีลักษณะที่แตกต่างออกไปจากฝนที่ตกก่อนอันนี้
ตอนนี้ฝนตกลงมาเราจะรู้สึกอากาศเย็นฟ้าครึ้ม
แต่ว่าฝนตกหลังจากนี้จะเย็นแต่ว่าฟ้าโปร่ง

เกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนในเช้าวันนี้นะครับ
พบว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับสถานการณ์ฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ก็มีการกระจายตัวหลักในบริเวณทางตอนบนประเทศไทย

ส่วนใหญ่ก็ยังคงเน้นจุดเดิมนะครับ
ก็คือจุดที่ติดกับประเทศลาวนะครับ

นอกจากนี้ก็มีบางพื้นที่นะครับ
อยู่ตามแนวทางฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกของประเทศนะครับ
ก็ติดอยู่กับทั้งฝั่งพม่าแล้วก็ทั้งฝั่งลาว

เช้าวันนี้ใครจะออกเดินทางมาฟังดีนะครับ
ว่ามีจุดไหนที่มีฝนตกตอนนี้บ้างนะครับ

จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพยาวแพร่น่านตากอุทัยธานี
กำแพงเพชรสุโขทัยอุตรดิษฐ์น้องคายบึงกาล
กลนครนครพนมมหาสารคามนครราชศรีมา
บุรีลำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานี
อำนาจเจริญปราจีนบุรีฉะเชิงเศร้า
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูน
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวหรือว่าอยู่ใกล้พื้นที่ดังกล่าวก็อาจจะต้องเตรียมตัวกันหน่อย
กลุ่มฝนกลุ่มความชื้นอาจจะเคลื่อนที่ไป
ในจุดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกได้
นี่คือสถานการณ์ฝนเมื่อวานที่ผ่านมา
จะสังเกตว่าแนวฝนหลักไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรา
ก็ไปปกคลุมส่วนใหญ่แถวบริเวณประเทศลาวประเทศเวียดนามตอนบนซะส่วนใหญ่
ตอนล่างก็จะมีแถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
นะครับที่มีฝนตกเยอะเป็นพิเศษนอกนั้นก็จะมีแนวภูเขากันอยู่
ซึ่งหลักตอนนี้ที่เป็นตัวดึงเอากระแสลมขึ้นไปก็คือพายุลูกนี้แหละครับ
พายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีการเคลื่อนที่ไปทางเหนือ
ก็คาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งที่ประเทศญี่ปุ่น
ตั้งแต่วันที่สามเป็นต้นไปก็จะเริ่มส่งผลแล้ว
ในบริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่น
แล้วก็จะมีผลต่อเนื่องไปอีกประมาณสัก สองสาม วัน
ใครจะไปญี่ปุ่นในระยะนี้ก็เตรียมตัวกันหน่อย
คุณผู้ชมครับนี่คือกราฟิกนะครับแสดงการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ
สีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านบน
ตรงมุมจอนี่คืออากาศเย็นที่ตอนนี้มีการฟอร์มตัวมาแล้ว
ก่อนหน้านี้อากาศร้อนดังนั้นถ้าหากเกิดขึ้นในฤดูร้อนก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอากาศร้อน
แต่ว่าตอนนี้แถวนี้หิมะตกแล้วนะครับดังนั้นตอนนี้เป็นอากาศเย็น
หลังจากนี้จะค่อยแผลลงมาเรื่อย
แล้วก็จะแผลลงมาเยอะที่สุดในช่วงที่พายุลูกนี้ขึ้นฝั่งที่ญี่ปุ่นแล้วก็สลายตัวไปแล้ว
การที่แผลลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะไปดันเอาแนวฝนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับไปอยู่บริเวณทางตอนบน
ค่อยมีการแผลลงมาแผลลงมาแล้วเข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับ
ดังนั้นจะสังเกตว่าจุดที่ฝนหลักที่จะได้รับผลกระทบก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ดังนั้นฝนที่หลังจากนี้เราจะได้เจอกันจะเป็นฝนที่มีลักษณะเหมือนฝนที่ตกในฤดูหนาว
คือมาทางภาคอีสานก่อนที่ฝนจะมาเนี่ยนะครับอากาศเย็นอากาศร้อนเจอกันก็เป็นลักษณะฝนฟ้าขนอง
ฟ้าร้องฟ้าผ่าลมแรงก็ต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
นะครับข้างบนก็จะเรียมเข้าสู่ช่วงของฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะครับก็อากาศแปรปรวนพิเศษนะครับ
ใครจะเที่ยวช่วงนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษแต่เดี๋ยวนี่ไปสาธิตให้ดู
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นอุปกรณ์พิเศษ
คุณอริยาไม่ไปด้วยฮะเผื่อไปเจอเจ้าชงเจ้าชายกบแถวนี้
เชิญคุณไปทรงตัวบนใบบัวหน่อยฮะ เขาบอกว่า
เวลาเราไปยืนเนี่ยไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าไปยืน

แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับเราต้องใช้อุปกรณ์นี่แหละครับ
อุปกรณ์นี้เราจะใช้ในการกระจายน้ำหนักของเรา

แล้วที่สำคัญต้องยืนฮวงจุ้ยดีก็คือตรงกลาง
ตรงที่มันมีก้านมันพอดี

ตัวได้แล้วแต่ว่าตอนตอนมาเนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
เพื่อนผมอยู่ไหนเนี่ยดุ๊กดิ๊กอยู่ไหนเนี่ย